ต้องบอกว่าเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักแสดง
ที่มีความเซ็กซี่แพรวหนักมาก
สำหรับนัทศักดาทรของเรานะคะ

หัวใจของเราอยู่ตลอดเวลา โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง คอนโดก็ไม่รู้คุณ
นั่นน่ะสิขึ้นเป็นตึกเป็นแถวเลยนะจัดเรียงระเบียบอย่างดีที่สุด
ล่าสุดเจ้าตัวก็จัดเต็มค่ะโชว์หุ่นแบบไม่มีปิดบัง
ให้กับเฟซบุ๊กแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเซอร์ราว
ซึ่งก็มีทั้งกระแสชื่นชมแล้วก็มีกระแสที่วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะคะ
เหล่าโซเชียลซึ่งเจ้าตัวก็ตอบกลับชาวเน็ตแบบติดตลก
ว่ามีของดีก็ขอโชว์หน่อยละกันนะเธอ

ไม่รู้จะออกมาอธิบายยังไงก็ชอบก็สนุกแค่นั้นเอง
คือถ้าเป็นงานไหนแล้วผมแบบไม่สนุกที่จะทำผมก็ไม่ทำ
มานั่งแก้ผ้าลงไอจีทุกวันมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
พอปีนี้เราเล่นฟิตเน็ตมาสักระยะจนเรารู้สึกว่าอะงั้นเราน่าจะพร้อมสำหรับงานนี้แล้วก็เลยก็เลยทำ
ไม่กังวลนะครับเพราะว่าคือผมว่าคนสมัยนี้เขาแยกแยะได้
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันคือ

มันก็คือชุดที่คนปกติใส่เวลาไปเที่ยวทะเล

แต่ก็รู้สึกว่าก็ขอเว้นนิดนึง
เพราะว่าตอนนี้เราก็อยากทำอัลบั้มเพลงให้เสร็จ
ให้ทำมันอย่างเดียวในอาชีพผมไม่รอดหรอก อื ม เนี่ย มีของดีก็ต้องโชว์กันนิดนึงจะเก็บไว้ทำไมนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหุ่นเขาดี จริงๆด้วยความที่เขาฟิตแล้วก็ firm หุ่นมาเป็นอย่างดีเอาออกมาโชว์หน่อยมันจะเป็นไร ไ ป ค่ะ เออ ไม่ เป็นไร สาวแท้สาวเทียมก็หัวใจกระชุ่มกระชวยกันดี เออ เอาขอบคุณหนุ่มนัทนะคะที่ คืน กำไรสู่สังคมเอาล่ะ บันเทิงไทยรัฐวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ อีใจบดีอีแม่ใจบดี ถูก ต้อง เย่